วิเคราะห์แผนลดพื้นที่ปลูกข้าว
วิธีลดต้นทุนการผลิตโดยนาแปลงใหญ่
ร่วมกันวางแผนระยะยาวในการแก้ปัญหา

วันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี